เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมานะคะมีเหตุการณ์แทงกันตาย
เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะคะ
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้
เห็นพฤติกรรมชัดเจนเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้พี่ชายแท้ใช้เหล็กขูดชาร์ฟแทงน้องชาย
น้องล้มลงไปยังเตะเข้าไปอีกแบบโอ้โหอีกหกครั้ง
แต่ตอนแรกเนี่ยน้องชายยังไม่เสียชีวิตนะคะ
ก็พยายามจะลุกเดินกลับเข้าบ้านปรากฏว่าล้มลงและสุดท้ายเสียชีวิต
ตำรวจก็เลยมาตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะคะ
ตัวพี่ชายก็เลยบอกว่าที่ทำร้ายร่างกายน้องชายแบบนี้
ก็เพราะว่าน้องชายไปขอเงินแม่แล้วแม่ไม่มีเงินให้
แล้วน้องชายด่าแม่บีบคอแม่พี่ชายเลยทนไม่ไหว
ต้องทำร้ายน้องแบบนี้ค่ะครับเหล็กขูชับแทงแล้วเตะด้วยเนี่ย
ตั้งหลายทีนะคะตำรวจสพเมืองนนทบุรี
จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เจ้าหน้าที่ร่วมกับตันยูลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ห้าสิบเอ็ดซอยเรวดีสิบ
ที่อำเภอเมืองนนทบุรีค่ะที่เตียงไม้ในบ้านพบศพของน้องชายนะคะ
อายุยี่สิบสองปีไม่ใส่เสื้อนอนตะแคงเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่
มีบาดแผลถูกแทงด้วยเหล็กปลายแหลมก็คือเป็นเหล็กขูดชาร์ปอะค่ะ
ยาวประมาณสิบแปดเซนติเมตรถูกแทงเข้าที่ชายโครงขวาหนึ่งแผล
คนก่อเหตุเป็นพี่ชายแท้นะคะอายุสามสิบปี
พี่ชายหลังก่อเหตุก็ไม่ได้หนีไปไหนก็นั่งรอมอบตัวอยู่ในบ้านนะคะ
พี่ชายผู้ก่อเหตุบอกว่าเขาก็นอนอยู่ในห้องได้ยินเสียงน้องชายขอเงินแม่ห้าสิบบาท
จะเอาไปจ่ายค่ารถแต่แม่บอกว่าไม่มีน้องชายก็โมโหค่ะ
ด่าแม่ปลาของใส่แม่บีบคอแม่ด้วยนะคะ
พี่ชายก็เลยออกมาต่อว่าน้องชายและสุดท้ายก็ทะเลาะกันชกต่อยกัน
แล้วก็สู้ไม่ได้กลับเข้าไปในห้องหยิบเหล็กขูชาร์ฟมาหนึ่ง
หยิบเหล็กขูดชาร์ปมาแล้วก็แทงไปหนึ่งครั้งจนน้องชายเนี่ยล้มที่ประตูรั้วบ้าน
พี่ชายก็เตะไปอีกหกครั้งแล้วก็เดินกลับเข้าบ้านไป
น้องชายก็พยายามจะเดินกลับเข้าบ้านไปนอนที่เตียงนะคะ
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตที่เตียงไม้ในบ้านนะคะ
ตำรวจก็เลยคุมตัวพี่ชายที่เป็นผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะ
ที่น่าสงสารที่สุดก็คือคุณแม่ค่ะ โอ้โหลูกคนนึงก็เสียชีวิต ครับ
ลูกอีกคนนึงก็ต้องมาติดคุกนะคะ
คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราไปคุยกับคุณแม่นะคะคุณแม่เนี่ยอายุห้าสิบหก
คุณแม่เล่าว่าลูกชายที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นลูกคนเล็ก
แต่ว่าเป็นคนที่มีความผิดปกติทางจิตค่ะสมาธิสั้นขาดยา
วันที่เกิดเหตุมาขอเงินแม่แต่แม่ไม่ให้ก็เลยตีแม่
พี่ชายมาห้ามก็เลยทะเลาะกับพี่ชายแล้วก็สู้กันแม่บอกว่าลูกชายคนเล็กที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ทำร้ายแม่บ่อยเคยด่าแม่ด้วยแล้วก็เคยด่าไปว่าเมื่อไหร่จะตายตายไปสักที
ชอบสร้างความเดือดร้อนแม่ก็ด่าลูกด่ากันไปด่ากันมาแบบนี้
แต่แม่บอกว่าด้วยความโมโหจริงก็ไม่คิดว่าลูกชายคนเล็กจะมาตายจริงอะนะคะ
รับว่าเสียใจมากที่ต้องสูญเสียลูกคนหนึ่งไป
ส่วนลูกอีกคนก็ต้องมาติดคุก ถ้าช่วงที่แม่พาลูกไปหาหมอเนี่ย
ถ้าคุณหมอรับเอาไว้ดูแลแม่บอกว่าก็คงจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
แต่ลูกก็ต้องกลับมาแล้วก็มาดูแลกันเองในครอบครัวค่ะ
แล้วค่ะเนี่ย ทำก่อนหน้านู้นแล้วแล้วก็ต่อยบางทีตาก็แวบๆไปหมอที่เนี่ยเคยดูแลเคยไปให้เขาดูแลเขาก็ เขาก็เห็นค่ะเนี่ย มันก็เป็นเป็นมาเรื่อยค่ะเนี่ย โดนค่ะเนี่ยเมื่อวานเนี่ย เอาขวดน้ำเฟี้ยงใส่เนี่ยยังเจ็บไม่หายเลยค่ะเนี่ย เแม่โดนใช่ไหม ฟี้ยงใส่ขอตังขอตังแล้วไม่ให้แล้วเขาขอทั้งวันค่ะเนี่ย ขอทั้งวันขอทั้งคืนยาก็ไม่กิน
เมื่อวานมีหมอนัดจะพาไปฉีดยาเพราะครบกำหนดก็ไม่ไปค่ะเนี่ย
ก็คุ้มข้างอารวาสอะไรอย่างเงี้ยโอ้มันพูดไปเพราะความโมโหฮะเนี่ย
ใครใครจะไม่รักเหรอฮะนี่ลูก มันก็พูดไปทั้งนั้นแล้วบางทีก็เอตโล
นี่ชาวบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วเขาก็คิดว่าเราน่ะปล่อยปะละเลย
ทีนี้เราเอาไม่อยู่คะเนี่ยตัวเขาก็ใหญ่คะเนี่ย
แล้วอย่างแม่อย่างนี้จะไปสู้ไหวไหม
พอดีคนคนโตเขาก็ ออกจากงานมาเขาก็มาอยู่เดือนนึงเขาก็เห็นพฤติกรรมฮะเนี่ย
เขาก็มาเห็นพฤติกรรมเขาว่าโอ้ขนาดนี้เลยเหรอแม่ทนได้ยังไงเขาก็เคยพูดอยู่
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านนะคะนายนพดลอายุห้าสิบสามปี
เพื่อนบ้านบอกว่าก็ได้ยินครอบครัวนี้ทะเลาะกันตีกันบ่อยค่ะ
เพราะว่าผู้ตายสติไม่สมประกอบเท่าไหร่ก็ไปก่อเรื่องบ่อย
ไล่ตีไล่ต่อยคนในซอยเป็นประจำเคยเอามีดไล่ฟันคนที่ขับรถผ่านมาแล้วนะคะ
หลายคนก็กลัวพอไปแจ้งความก็ไม่สามารถเอาเรื่องเอาราวอะไรได้
เพราะว่าเป็นคนสติไม่สมประกอบครับแล้วก็รู้มาว่าตัวผู้ตายเนี่ย
ติดน้ำกระท่อมด้วยค่ะสี่คูณร้อยอะไรแบบนี้
ก็ยิ่งทำให้อาการหนักกว่าเดิมเคยไปโรงพยาบาลศรีธัญญา
แต่ก็หนีกลับออกมาไม่ค่อยกินยาตามที่หมอสั่งด้วย
ช่วงหลังชาวบ้านไม่กล้ายุ่งเลยนะคะไม่มีใครกล้ายุ่งกับครอบครัวนี้
อันนี้เพื่อนบ้านบอกนะก็ถ้าแม่ของผู้ตายไม่พอใจ
ก็ยัดมีดใส่มือลูกให้ออกมาก่อเหตุโวยวาย

ไม่น่าจะเป็นไม่น่าจะมีการแทงหรอกเพราะว่าปกติมันก็
มันก็เป็นอย่างนี้เสียงอย่างนี้แม่เวลานั่นก็เจี๊ยวเจ้ากันอย่างนี้ประจำ
บ่อยอะบ่อย อย่างท้ายซอยเนี่ย ไม่มีใครให้ใครไปยุ่งของเราเพราะมัน
เด็กเดินมาดีดีไปต่อยไปตบไปอะไรแบบเนี้ย ค่อนข้างน่ากลัวเขาก็เคยไปโรงพยาบาลนะ
แต่กลับมากลับมามันยามันไม่ค่อยกิน
ไม่กินยาไม่กินอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็เป็นก็กลับมาเป็น
บางทีมีตรงมีตังค์เขาก็ซื้อเบียร์มากิน ถ้าไม่มีตังค์หน่อยนะ
ถ้าเขาหิ้วเบียร์สบายมึงเตรียมตัวได้เลย ฟังฟังได้เลย
ตำรวจก็แจ้งข้อหาพี่ชายที่ก่อเหตุนะคะข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็จะนำตัวไปฝากขังในวันพรุ่งนี้ ค่ะ ครับ